เมื่อวานต้องบอกว่าไอคอนสยามแทบแตกค่ะ

ต้องบอกว่าเหล่าซุปตามมากันเพียบเลยค่ะ

เดี๋ยวเราไปชมตามน้องนัทบันเทิงไทยรัฐ

สวัสดีครับคุณผู้ชม
ตอนนี้นะครับอยู่กับนัทบันเทิงไทยรัฐนะฮะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานเปิดตัว

มายาพิศวงบอกเลยงานนี้
ซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วประเทศไทย

มาเดินพรมแดงในลุคชุดสีดำ
แต่ละคนจะสวยฉ่ำปังขนาดไหนนะฮะ
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันครับ
แต่ละคนเป็นไงฮะสวยฉ่ำสวยหล่อปังกันทั้งนั้นเลยนะฮะ
เห็นแบบนี้ก็แหมอยากจะโชว์สเต็ป
เดินพรมแดงกับเขาบ้างเหมือนกันนะ

แต่ว่าเชื่อว่าพี่ๆผู้ประกาศของเราสามสาว

ใช่อยากจะบอกเลยนะคะ
ถ้าเดินไปเดินพรมแดงเนี่ยรับรองว่า
โอ้โหหมาเห่าให้แซ่บเลย

ไอคอนเขาไม่เอาสุนัขเข้ามา

ทั้งแม่แอฟนะคะน้องแต๋วบอยปกรณ์มากันเพียบค่ะ

แล้วต้องบอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์จ้า

คือนักข่าวก็นั่งเมากันอยู่ระหว่างรอนะ
แล้วพี่หมีเขาก็ซุ่มอยู่ถือช่อดอกไม้ออกมาให้คุณผู้ชมตาม

คุณผู้ชมเอาดอกไม้มาให้แสงความยินดีนะคะ
ดูหน้าแพนเค้กสิคะเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันหวานจริงนะคะ

ส่วนพี่แจ๊กกะรีนนั้นนะคะเปิดตัวหนังไม่ต้องถามนะคะ
จะถามอยู่เลิฟเลยร้อยเอ็ดคุณมีใครเอาไปให้ดอกไม้หรือเปล่า?

พวงสีเหลืองนะคะพวงดาวเรือง

เขาจะให้เจริญรุ่งเรืองหนังปังถึงร้อยล้าน แซวกันไปคุณผู้ชมนะคะหนัง
ลูกศิษย์ลูกหาของหม่อมเนี่ยตบเท้าไปร่วมยินดีกันเพียบเลย
หนึ่งในนั้นนี่อนันดาแอริแฮม

ถูกต้องนะคะควงว่าที่เจ้าสาวมาด้วย
เราก็เพิ่งเห็นภาพเขาขอแต่งงานกันไปเนาะ
สื่อมวลชนก็เลยต้องคว้ามาเปิดใจกันสักหน่อย
ไปฟังทั้งคู่เลยค่ะอุ้ยหวานเวอร์
จริง คือเราเรา
พร้อมมาพักพักใหญ่แล้วคือจริง เราก็ เราก็รู้กันมาแบบ นานแล้วแหละว่าว่าคนนี้แหละคือถ้าถามว่าสิ่งที่เรา
รู้กับตัวเราว่าเราความพร้อมของเราเองว่า คนคนนี้คือ partner ใน

คุณผู้ชมค่ะอนันดาผ่านไปแล้วนะคะมาที่อีกหนึ่งหนุ่มดีกว่า
โตโนภาคินไอโตโน่ของดิฉันนั่นเองนะคะ
รายนี้มีเรื่องทั้งเจ็บทั้งอึ้งมาเล่าให้ฟังด้วย
จำได้ไหมเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งโดน
ตัวต่อเนี่ยมันต่อยมา ตอนไปลงพื้นที่ที่สปปลาว โอ้เห็นอยู่
ต่อยแบบตัวต่อตัวไหม ไม่ใช่ต่อยที่มือ

ขอบคุณมากนะแจ๊กกะลีนคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าผมเนี่ยยังคิดบวกบอกกับตัวเองในใจ
ว่าถ้ามาทักทายกันหรืออยากจะมาช่วยสิ่งดีเนี่ยขอให้แผลเนี่ยหายภายในวันเดียวเลย

ปรากฏว่าอุตาอุตาแผลหาย

ไม่น่าเชื่อคุณจ๋า

ฟังเสียงนิดนึง

ก็เจ็บแต่ว่าก็คิดในใจครับว่าถ้ามาทักทาย
ถ้ามาช่วยผมก็ขอให้แผลหายภายในวันเดียว

ตอนนั้นกำลังจะห่มผ้าพระธาตุศรีโคตะบองครับ
โชคดีที่ที่พอพวกเขายกขยงมาต่อยสามจุดแล้วเขาก็บินกลับไปครับ
ถือว่ามาทำความรู้จักกันครับ
เห็นไหมถึงได้ถามไงว่าตัวต่อตัวหรือเปล่า

เขาเรียกว่าต่อหมู่ดีกว่าต่อหมู่ต่อหมู่ ยกพวกมาเลยอะ
เพื่อนก็รีบรับมุกไปเมื่อสักครู่นะคะ